ในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าชาวโซเชียลจ๋า
เพราะมาขับทับหลานชาย

รถเก่งคันนี้มาจากไหนไม่รู้ค่ะพุ่งฝ่าไปเลยและเหยียบหลาน
ย้อนดูอีกสักครั้งนะคะรถคันก่อเหตุที่ลูกศรสีแดงเนี่ยมาแล้ว
และช่วงที่พุ่งมาที่เป็นเสียงครุ่งเนี่ย เขาไปเหยียบ หลานชาย
ของผู้หญิงที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
หลานชายเขาประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
นอนรอขอความช่วยเหลืออยู่กลางถนนและเหยียบไปแบบเนี้ย
ถามว่าหยุดให้การช่วยเหลือไหมไม่ค่ะหลบหนีไปเลย
คุณป้ารายนี้เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
ขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ตให้ช่วยตามหาหน่อยนะคะ
ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลานชายที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมาถูกรถเก๋งคันนี้
เหยียบซ้ำชื่อว่านายชนินยศยิ่งอายุสิบห้าปีค่ะ
คุณป้าชื่อว่าคุณอรวรรณคีรีรัฐนะคะ
พาผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุเลยแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุน้องบีมขี่รถจักรยานยนต์
ไปเฝ้าพ่อที่ป่วยคุณพ่อเนี่ยป่วย
นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพังงาค่ะ
แต่ระหว่างเดินทางมา
เกิดอุบัติเหตุรถไปชนกับรถบรรทุกไม้ยางพารา
ได้รับบาดเจ็บน้องบีมนอนรอการช่วยเหลือ
อยู่ที่กลางถนนขณะนั้นก็มีชาวบ้านเข้า
พยายามช่วยเหลือพยายามอยู่นะกำลังช่วยเหลือรอเจ้าหน้าที่อยู่นะ
แต่ปรากฏว่ารถเก๋งสีดำคนนี้มาเลยค่ะมาด้วยความเร็ว
ไม่ยอมเบรกเลยพุ่งมาเลยค่ะเหยียบร่างน้องบีมที่กำลังนอนเจ็บอยู่ที่พื้นอะ
แล้วก็ข้ามไปเลยหลบหนีไปด้วยความเร็วคุณป้าบอกอีกว่าตอนนี้น้องบีมบาดเจ็บสาหัส
รถเหยียบทั้งคันนะคะเหยียบทั้งร่างเลย รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
ทางญาติเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะคนขับรถเก๋งคันนี้
ขับแล้วหนีไปอยากให้มามอบตัวด่วนโดยเฉพาะเรื่องของการกลับมา
รับผิดชอบอาการของน้องบีมนอกจากนี้คุณป้าบอกว่า
ใครที่มีภาพจากกล้องหน้ารถช่วงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ที่มันเห็นทะเบียนชัดเนี่ยส่งมาให้คุณป้าหน่อย
คุณป้าอยากเอาไปเป็นหลักฐานเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับ
รายนี้ค่ะเรื่องนี้เรานำเสนอแล้วเราจับแล้วเดี๋ยวตามให้ต่อแน่นอน